วันนี้ที่พักเพื่อไทยเนี่ยคึกคักตั้งแต่
เช้าก็คึกคักแล้วบ่ายยิ่งคึกคักหนักเข้าไปใหญ่เลย
เพราะว่าแกนนำคนสำคัญทยอยเดินทางเข้าพักเพื่อไทยนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับ
เตรียมความพร้อมในการรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ
อย่างเป็นทางการโดยมีรถของเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ
เตรียมความพร้อมจัดเตรียมพื้นที่แล้วก็รถถ่ายทอดสดของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
มารอถ่ายทอดสัญญาณนะครับพิธีสำคัญในเย็นวันนี้
ทางพรรคก็แจ้งสสของพรรคนะครับให้มาเตรียมความพร้อมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับที่จะมาร่วมพิธีรวมถึงแกนนำนะครับพรรคร่วมรัฐบาลที่จะมาร่วมพิธีด้วยนะครับ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยนะครับแล้วก็มีรายงานด้วยว่าคุณอุ๊งอิ๊ง
แพทองธารชินวัฒน์นะครับก็จะเข้ามาที่พรรคเพื่อไทยด้วย
พอบ่ายสองโมงคุณผู้ชมครับคนนี้มาโอ้โหฟับปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บนะฮะหมายถึงเสียงแสงแฟลชครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับรอเซลฟี่กันด้วย
นายเศรษฐาครับเข้ามาที่ทำการพรรคเพื่อไทยครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสนองพระบรมราชองค์การ
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นหกโมงเย็นเท่านั้นแหละครับ
ก้าวขาเข้ามาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็มีคนเสื้อแดงขอเซลฟี่ก่อน
จากนั้นนะครับคุณเศรษฐาก็คุยกับผู้สื่อข่าวสั้นนะครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าวมารออยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
คือจะขอสัมภาษณ์หลังจากเสร็จพิธีนะ
แต่วันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอไปเตรียมความพร้อม
ความเรียบร้อยต่างก่อนดูบรรยากาศช่วงนั้นสักนิดเถอะครับ
ไม่ธรรมดาครับ เตรียมชุดครับ เตรียมชุดต้องขึ้นไปรอชุดข้างบนก่อนครับ ข้างบนครับ ครับข้างบนครับ